ส่วนรถเก๋งคันนี้ไม่ได้จอดนอนครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าหลุดโค้งไปเฉียวเอารถกระบะนะครับ

เนี่ยฮะภาพจากกล้องหน้ารถกระบะนะครับ
จะเห็นว่าเป็นถนนคู่ขนานลอยฟ้า

ช่วงที่รถกระบะขับมาดีนะครับ

แต่คนในรถตกใจครับเนี่ยฮะ

เลนซ้ายมีรถเก่งคันหนึ่งเบียดตบเข้ามาแล้ว
ตบโดนเข้าไปผมว่าช่วงประมาณแก้ม
แก้มกับประตูซ้ายนะฮะ
แล้วก็นู่นไปแล้วไปครับ
ไม่หยุดดูเร่งเครื่องหนี

ระบุว่าช่วงเกิดเหตุคนขับรถกระบะ

แต่สุดท้ายตามไม่ทันนะฮะ

เพราะคิดว่ารถคงไม่เป็นอะไรมาก
แต่พอมาดูมาดูปั๊บที่รอยเฉียวชนนะฮะ
ก็เป็นรอยเยอะพอสมควร
ชาวเน็ตบางคนนะครับเข้ามาตั้งข้อสังเกตบอกว่า
รถเก๋งคันที่ขับมาเบียดไม่น่าจะหลุดโค้งหรอก
แต่เหมือนจงใจน่าจะเบียดนะ
อาจจะเป็นไปได้ว่ารถกระบะขับเลนขวาแล้วช้าหรือเปล่า
นี่ฮะนี่ชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกตนะนะครับ
แล้วก็ให้คนขับรถกระบะไปแจ้งความเถอะ
แต่คนขับรถกระบะบอกว่าไม่ได้ไปแจ้งความนะครับ
เห็นว่ารอยเล็กน้อยก็ถือว่าฟาดเคราะห์กันแล้วกัน